คุณผู้ชมเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เมื่อวานนี้มีเรือบรรทุกน้ำมันจอดอยู่ท่าเรือ

พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมค่ะคือตอนระเบิดเนี่ยมันเหมือนฉากหนึ่งในหนังเลย
อยากให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ

เห็นเป็นฉากฉากหนึ่งในภาพยนตร์ในหนังใช่ไหม เออ
แต่นี่คือเกิดขึ้นจริงใช่พี่เบิร์ตแต่นี่คือเกิดขึ้นจริง
คุณผู้ชมดูมุมบนด้านขวามือนะคะ

สักประมาณเก้าโมงยี่สิบสองนาที

นี่นะคะเป็นเรือบรรทุกน้ำมันด้วยดอม

อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนระเบิดเนี่ยเสียงแน่นอนสนั่นหวั่นไหวแน่นอน
แต่รัศมีอะคะรัศมีไอ้แรงสรรสะเทือนเนี่ย
รู้ไหมคะรับรู้ได้ไปไกลถึงหนึ่งกิโลเมตร

ถ้าคนที่อยู่ใกล้จะสัมผัสได้ถึงความร้อนเลยนะ

ไอร้อนมันจะมาปะทะตัวเลยแหละ
แล้วพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะ

เรือลากจูงสองลำกำลังจะเทียบท่า

ออกอะต้องหนีออกไปก่อนนะคะ

ชื่อว่าเรือสมูทสี่สองขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตันกรอส

มีนายปรเมฆประเสริฐวงศ์เป็นนายเรือนะคะ

สักประมาณ๒ทุ่ม

ขณะที่เรือเทียบท่า
มีสินค้าเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่ง
ปริมาตร หนึ่งจุดแปด ล้านลิตร
ดีเซล หนึ่งจุดสาม ล้านลิตร

ถ้ามีคุณผู้ชมคิดภาพออกไหมคะนี่ค่ะ นี่
สภาพหลังเกิดเหตุนะคะโอ้ถ้ามีนี่คือดูไม่จืดเลยอะค่ะ
แล้วช่วงเวลาเกิดเหตุเมื่อสักครู่เราเห็นแล้ว
สักประมาณเก้าโมงยี่สิบสองนาทีนะคะ
ทีนี้ในที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิง
สักประมาณสามสิบนาทีเพลิงสงบลงค่ะ
เหตุการณ์นี้มีคนงานซึ่งเป็นชายได้รับบาดเจ็บสามราย
แล้วก็มีคนตายด้วยนะคะมีคนเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงค่ะไปสอบปากคำ
นายนัทภูมิลักษณะจันทร์อายุยี่สิบห้าปีเป็นคนดูแลเชือกเรือนะคะ
เล่าบอกว่า หลังจากที่มีการขนถ่ายน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรือกำลังจะออกจากท่าแต่ยังมีไอน้ำมันมันฟุ้งกระจายอยู่บริเวณนั้น
ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็กำลังเก็บเชือกที่โยงไปกับเรือ
แล้วก็มีการเปิดสวิตช์ไฟฟ้าที่ใช้ดึงเชือก
และสมอเรือขึ้นมาจากนั้นก็ตู้มเลยค่ะ

ส่วนชาวบ้านส่วนชาวบ้านนะคะ
หากมีบ้านเรือนหรือว่าทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ให้ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะคะ
เพราะอะไรคะจะต้องมีการชดเชยชดใช้กันไง
บอกไว้หน่อยนะครับบ้านใครได้รับความเสียหายอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งรีบซ่อมนะถ่ายความเสียหายไว้ก่อน

ถูกค่ะนะคะก็จะได้รับในส่วนของสินไหมทดแทนค่าชดเชยต่างด้วยนะคะ